ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปโรงพยาบาล

แต่เห็นประตูเป็นแบบนี้

พี่เบิร์ตไปทำกายภาพอีกทีเมื่อไหร่ เออเออเออเออเออ

อาทิตย์นี้ไหม เขาทำกันกลางวัน
นี่แหละผู้หญิงคนนี้ครับก็ถ่ายไว้
แล้วเธอก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
หรือว่าเหตุอันใดทำให้ประตูมันเปิดปิดเปิดปิดเองอยู่แบบนี้
เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองครับ ครับ
ชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์ ด้วย จินตนาการ
บอกว่าเจอแบบนี้ก็วิ่งนะจะรออะไร
บางคนก็คิดชวนหลอนว่า คงมีเวรเปรย์เข็นรถผู้ป่วยเข้ามา

ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าโรงพยาบาลน่าจะมีสิ่งลี้ลับอยู่จริง
ประตูแบบนี้จะหนักมากต้องออกแรงผลักพอสมควรเลยนะ
นี่คนมาให้ความเห็นให้ความรู้กว่าจะเปิดออก
จะว่าลมพัดก็ต้องลมพัดแรงทีเดียว
จนถึงตอนนี้เจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้คำตอบครับว่า
เกิดจากอะไรแต่เป็นไปได้ว่าประตูอาจจะขัดข้องนะครับ

แต่คนบอกชัดนะคุณผู้ชมบอกว่านี่คือผีผลักค่ะ

อันนี้คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เหรอ เออ นะครับ